สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางภาคอีสานอากาศคงจะเย็นลงกว่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับก็เป็นผลพวงจากพายุฤดูร้อนทำให้ในวันนี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่มีกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุม
แต่ว่าภาคเหนือยังเป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องเจออากาศที่ร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนี้เป็นอย่างไรพายุฤดูร้อนนั้นมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปก็คือปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการเกิดพายุฤดูร้อนก็คือการแผ่ลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั่นเองนะครับมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่เข้ามาปกคลุมซะเยอะเลยนะครับบริเวณตอนกลางประเทศไทยก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับวันสองวันนี้ก็จะยังคงต้องระวังอยู่นะ
แต่ว่าพื้นที่ที่มีการเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับก็จะลดลงส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณอีสานตอนบนนะครับภาคเหนือยังคงเป็นพื้นที่ที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับและที่สำคัญหมอกควันยังคงปกคลุมในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมสีม่วงๆนี่คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาแบบนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยๆลงทะเลลงอย่างต่อเนื่อง
จากฝนที่วันนี้ค่อยหายไปกลุ่มเมฆที่หายไปนะครับ

ก็ถือว่า มีอากาศที่เย็นกว่าแล้วก็พรุ่งนี้อากาศจะร้อนขึ้น
ส่วนเรื่องของรังสียูวีนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่ารังสียูวีนั้นก็จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
หลังจากที่วันนี้ถ้าหากดูภาพต่อไปเนี่ยนะครับ

รังสียูวีในบริเวณตอนกลางลดลงนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนลดลง

ก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนแสงยูวีที่แรงนั่นเองนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ